คืนที่ผ่านมานะครับแฟนๆก็คงทราบผลกันแล้วนะครับของ
ผลการแข่งขันของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับในศึกฟุตบอลโลก
รอบคัดเลือกโซนเอเชียกลุ่ม จี ครับ ปรากฏว่าคือน่าเสียดายมากๆ เพราะว่าทีมชาติไทยเราทำได้
เพียงแค่เสมอกับอินโดนีเซียสองประตูต่อสองนะครับทั้งทั้งที่จริงๆแล้วโอกาสในเกมเนี่ยเรามีมากกว่าพอสมควรแต่ก็ไม่เป็นไรครับอย่างไรก็ตามเนี่ยโอกาสในการเข้ารอบของทีมชาติไทยจริงๆมันก็ยังไม่หมดลงนะครับยังคงมีโอกาสที่จะลุ้นได้ในอีกสองเกมที่เหลือแต่เงื่อนไขสำคัญเนี่ยอยู่ที่เกมเจอ ยู เอ อี เท่านั้นครับเรามา
ดูกันหน่อยเกิดอะไรขึ้นบ้างในเกมนี้นะครับก่อนเกมทีมชาติไทยมีแปดแต้มนะครับ
ลงสนามไปห้าเกมส่วนอินโดนีเซียห้าเกมเหมือนกันยังไม่มีคะแนน
ผู้ตัดสินชาวบาเรนนะครับเกมนี้ เปิดฉากขึ้นมาครับทีมชาติไทยก็ตั้งเกมบุกเลยครับ
บุกเข้าใส่ทีมชาติอินโดนีเซียครับแล้วก็มาได้ประตูขึ้นนำจังหวะนี้ครับ
เนสโตภูมิภานะครับเปิดมาแล้วเป็นนฤบดินทร์วิรวัฒโนดมนะครับ
เก็บตกแล้วยิงจังหวะนี้เข้าไปสวยงามครับคือช่องมันมีน้อยมาก
แต่ว่านฤบดินหาพื้นที่แล้วก็หาช่องได้ดีมากนะครับไทยนำหนึ่งศูนย์ครับ
แต่ว่านาที สามสิบเก้า กลายเป็นทีมไทยมาเพลี่ยงพล้ำครับ จังหวะที่จ่ายตัดครอสของเซียเรียนอบิมันยูนะครับ
จ่ายมาแล้วเป็นกาเดกอากุงนะครับยิงโล่งๆเข้าไปครับช็อกเลยครับ
จังหวะนี้ของทีมชาติไทย เปิดครึ่งหลังมาครับ
จังหวะนี้ทีมชาติไทยมาได้ประตูนำอีกครั้งสองต่อหนึ่งนะครับ
สุพรรณทองสงฆ์หม่งชงแล้วเป็นเจ้าก๊อฟอดิศักดิ์ไกรสอนนะครับ
หม่งจังหวะนี้เข้าไปครับ เป็นจอมยิงทีมชาติอินโดนีเซียอยู่แล้วนะครับ
ขึ้นนำเป็นสองต่อหนึ่งก็นึกว่าจะสบายใจแล้วครับ
แต่ว่านาทีหกสิบกลายเป็นอินโดนีเซียหลุดกับดักลำหน้าแล้วเป็นอีวานดีมาสครับ
ยิงเข้าไปครับแล้วดูท้ายเกมจังหวะนี้แฟนๆเสียดายมากๆเพราะว่า
จังหวะนี้เนี่ยนักเตะทีมชาติไทยพยายามจะฟ้องว่า
มีการแฮนด์บอลเกิดขึ้นเราดูจากภาพช้าโดนมือจริงๆแต่ในส่วนตรงนี้เนี่ย
ในเรื่องของกฎอีกครั้งหนึ่งครับว่าเป็นอย่างไร
แต่ที่แน่ๆเราไม่ได้จุดโทษในจังหวะนี้นะครับทำให้
จบเกมเนี่ยเสมอกันไปสองประตูต่อสองครับ
แบ่งกันไปหนึ่งแต้มหนึ่งแต้มนี้เสียหายมากๆกับทีมชาติไทย
เพราะว่าโอกาสในการเข้ารอบของไทยเนี่ย จะดูเลือนรางลงไปครับ
หลังจากที่เราเก็บได้เพียงแค่หนึ่งคะแนนเท่านั้น บรรยากาศหลังจบเกมก็แน่นอนครับ
ไม่คึกคักครับเพราะว่าไม่เป็นไปตามเป้าหมายที่ทีมชาติไทยวางไว้นั่นเองนะครับ
แข้งโอนสัญชาติชาวบราซิลในนาทีที่ แปดสิบสาม กับ เก้าสิบสาม นะครับ
แต่จากสถิติที่โค้ชนิชิโนเคยทำได้นะครับในการเจอทีมตะวันออกกลาง
ในการคุมทีมชาติไทยยังถือว่าทำได้ดีอยู่ครับ
หลังจบเกมนะครับอากิรานิชิโนก็เปิดเผยครับว่า
รู้สึกเสียดายที่เก็บชัยชนะไม่ได้นะครับแม้ว่าจะเต็มที่แล้วก็ตาม
สถานการณ์การเข้ารอบตอนนี้เนี่ยยากขึ้นแล้วแต่ว่าไม่ได้หมายความว่าจะหมดลงนะครับ
ก็อยากให้ทุกคนกลับมาตั้งใจกันใหม่ครับนอกจากนี้การที่ทีมไทยเนี่ย
ไม่ได้เล่นในบ้านก็เป็นปัจจัยที่ทำให้ผลงานย่ำแย่เหมือนกันเพราะจริงๆตามโปรแกรมนะครับ
ทีมชาติไทยต้องได้เล่นในบ้านเจออินโดนีเซียครับแต่ว่าก็มีการปรับโปรแกรม
มาดูตารางคะแนนนะครับเพื่อที่จะได้เห็นภาพชัดเจนยิ่งขึ้นสำหรับสถานการณ์ของทีมชาติไทยครับ
ทีมชาติไทยอยู่อันดับสามครับหกเกมมีเก้าแต้มแต่จ่าฝูงอย่างเวียดนามแข่งน้อยกว่าหนึ่งนัดแต่มีสิบเอ็ดคะแน
นนะครับเวียดนามต้องการสองคะแนนต้องการชัยชนะสองนัดนะครับเพื่อที่ จะการันตีในการเป็นที่หนึ่งที่สองเพราะไทยจะแซงไม่ได้แน่นอนนะครับ
อันดับแรกคือไทยคงลุ้นเข้ารอบในฐานะแชมป์กลุ่มไม่ได้แล้วอันนี้ต้องยอมรับนะครับ
เพราะว่าอย่างที่บอกจุดเปลี่ยนสำคัญไม่ได้อยู่ที่เราอยู่ที่เวียดนามครับ
นะครับถ้าสถานการณ์มันเกิดขึ้นข้อสองถึงข้อสี่เนี่ยมันจะทำให้เรามีโอกาสเป็นที่สองของสายเป็นอย่างน้อย
คือการันตีแน่นอนว่าเราเป็นที่สองของสาย
จากนั้น คะแนนอันดับสองเมื่อเราไปเทียบกลุ่มอื่นๆเนี่ยจะต้องตัดการเจอกันกับทีมอันดับสุดท้ายก็คืออินโดนีเซียออกนะ
เพราะฉะนั้นตัดแล้ว สิบห้า ลบกับ สี่ คือผลงานแต้มที่เราได้จากอินโดนีเซียทั้งไปทั้งกลับนะครับ
เราก็จะมี สิบเอ็ด คะแนน ซึ่ง สิบเอ็ด คะแนนเนี่ยแต้มนี้เพียงพอกับการที่จะลุ้นเข้ารอบในฐานะอันดับสองที่ดีที่สุดแน่นอน
สำหรับทีมชาติไทยนะครับเหลือโปรแกรมสองนัดครับ
ถ่ายทอดสด ยี่สิบสามนาฬิกาสิบนาทีและเกมสุดท้ายเจอมาเลเซียนะครับ
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ยิงสดส่งตรงถึงบ้านนะครับ